หลบหนีไปสุดท้ายกำติดจรวดนะคะ
ไม่มีใครทำอะไรเธอไม่มีใครทำร้ายเธอ
นอกจากตัวของเธอทำตัวของเธอเองไปเสียหลักนี่รถไปเสียหลัก
แต่รถชาวบ้าน เขาไงประเด็นอะ สุดท้ายสุดท้ายรวบตัวได้อะไรนะคะ
เป็นรถของชาวบ้านเขาด้วย รถของชาวบ้านขโมยขโมยนี่ค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจเข้าควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมพรภารายุสี่สิบหกปีนะคะ
หลังจากที่นายสมพรก่อเหตุไปขโมยรถกระบะคันนี้แหละ
มิซูบิชิสี่ประตูสีม่วงเทาทะเบียนหกสี่หกเก้ากรุงเทพมหานครนะคะ
ขโมยมาจากไหนจากจุดก่อสร้างขุดอ่างเก็บน้ำ
ในพื้นที่บ้านสองแพรกหมู่ที่เก้าตะบนกระบี่น้อย
แล้วสุดท้ายมาเสียหลักตกข้างทางแบบนี้อยู่ในคูน้ำแบบนี้นะคะ
ด้านหน้ารถพังเสียหายค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่าย
เมื่อวานนี้แล้วไหนอะ เจ้าตัว จ๋องเลยนะคะ เออนี่ไง
ในฐานะเจ้าของรถตัวจริงเจ้าของรถตัวจริงกับตัวปลอมนะ
คุณธนัทเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังขับรถแบ็คโฮล
หลุมบริเวณจุดก่อสร้างอ่างเก็บน้ำระหว่างนั้นเนี่ย
ก็ในป่านึกออกไหมในป่าเนี่ยคุณธนัทบอกว่าก็เลยชะล่าใจ
จอดรถกระบะเสียบกุญแจไว้เพราะว่าเห็นว่าอยู่ในป่าไม่มีคนอยู่
ต่อมานายสมพรผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็สตาร์ทรถขับออกไปหน้าตาเฉยเลย
คุณธนัททำไงวิ่งไล่สิคะรออะไรวิ่งไล่ตาม
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยให้ช่วยไล่ตามไปนะคะ
พร้อมกับรีบโทรศัพท์แจ้งกำนันตำบลกระบี่น้อยขอความช่วยเหลือสกัดจับนะคะ
แล้วก็พยายามไล่ล่ากันมาขยายผลกันมาเนี่ยมาเจอสุดท้ายตรงนี้ค่ะ
กระจายกำลังติดตามคนร้ายใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ
กระทั่งชาวบ้านที่ออกตัดปามเนี่ยช่วยกันจับตัวนายสมพรไว้ได้สำเร็จค่ะ
หลังจากที่ขับรถมาตกหลุมตรงนี้สวนปาล์มน้ำมัน
และพยายามอีกนะความพยายามสูงส่งยังไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะ
เจ้าตัวพยายามวิ่งหนีขึ้นไปนะคะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันจับตัวไว้ได้
พยายามสอบถามนายสมพร สมพรตอบอะไร
คุณก๊อฟรู้ไหม ไม่รู้เรื่อง สภาพคือแบบเสียทรงอะเก็บทรงไม่อยู่
อาการคล้ายกับคนเมาติดยาอะไรประมาณนี้ค่ะ
บอกกับตำรวจบอกว่าคิดว่ามีคนไล่ยิงคิดว่ามีคนไล่ยิงจึงขับรถหลบหนี
ตั้งใจจะขับรถกลับบ้านเฮ้ยแต่นั่นคือรถของชาวบ้านไง
อาการนี้คือไม่พ้นจากยาหรอก ประสาทหลอนนั่นไง
ยาเสพติดยอมรับว่าเสพยามาจริงคราวนี้ก็ปริปากยอมรับแล้วนะคะสมพร
สมพรยอมรับว่าเสพยามาจริงยกมือขอโทษเจ้าของรถ
รับปากว่าจะเลิกยาแล้วตำรวจคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
สภ.เมืองกระบี่ดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
อย่าลืมอีกหนึ่งข้อหายาเสพติดด้วย อืม